คุณผู้ชมครับไปดูภาพความน่ารักของสัตว์กันบ้างนะฮะ
ช่วงที่โควิดสิบเก้าสวนสัตว์ต่างเขาก็มีปิดนะ
แต่ว่าองค์การสวนสัตว์เขาก็จัดทางเฟซบุ๊ก
ให้มีการไลฟ์รายงานเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ในสวนสัตว์
คือคุณอยู่บ้านคุณก็ดูความน่ารักของสัตว์ได้
อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีขององค์การสวนสัตว์เขานะครับ
แล้วเดี๋ยวพาไปดูสองที่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ไปดูเจ้าลีเมอร์หางแหวนกับอาหารสุดโปรด

บอกว่าช่วงนี้บางที่นักท่องเที่ยวไม่ไป
ท้องทะเลถูกอนุรักษ์ไว้มันก็เลยอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
สิคือปลาเยอะปากการังก็คือเหมือนกับตอนนี้ได้ฟื้นฟูด้วย
ใช่ฮะที่เป็นข่าวออกมาบางพื้นที่เนี่ยโอ้โหพยูนขึ้นมาว่ายน้ำนะครับ
แล้วก็ปาโลมาเนี่ยก็มาไหว้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่
นำคลิปวีดีโอใต้ทะเลบริเวณเกาะห้าในเขตอุทยาน
โดยเป็นคลิปวิดีโอให้เห็นภาพฝูงปลาหลากหลายชนิดนับแสนตัว
กำลังแหวกไหว้หากินอยู่รอบเกาะห้า
ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งดำน้ำชื่อดังและก็สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่เลย
คลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับบันทึกในช่วงที่เจ้าหน้าที่ของอุทยาน
ออกไปดำน้ำเพื่อสำรวจความอุดมสมบูรณ์ของแนวปาการัง
แล้วก็ระบบนิเวศใต้ทะเลบริเวณเกาะห้า
โดยเฉพาะช่วงที่มีการปิดการท่องเที่ยวในสถานการณ์โควิด สิบเก้า

พบว่าบริเวณเกาะห้ามีความสมบูรณ์ของระบบนิเวศดีเยี่ยม
ฝูงปลาแล้วก็สัตว์ทะเลหลากหลายชนิด
เต่าทะเลแล้วก็หมึกหลากหลายสายพันธุ์
นี่ก็เรียกว่าหลายคนเขามองว่าโอ้สถานการณ์โควิดนะ
ก็เหมือนเป็นการทำให้เกิดการอนุรักษ์
คนก็ไม่ไปทำลายสัตว์นะครับไม่ไปท่องเที่ยว
แล้วก็ไม่ไปเหยียบย่ำสิ่งที่สวยงามใต้ท้องทะเลแบบนี้
ทำให้ระบบนิเวศมันดีขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูที่ชนบุรีกันบ้าง
หลังจากที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขาก็ต้องปิดนะ
ปิดให้บริการเข้าชมสวนสัตว์ชั่วคราวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในสวนสัตว์
ไม่มีใครมาให้อาหารแต่เจ้าหน้าที่ก็เลี้ยงดูสัตว์เป็นอย่างดี
ล่าสุดทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
หางเขาสวยนะแล้วก็หน้าตาเขาน่ารักด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าทวีปแอฟริกาที่กำลังกินอาหารสุดโปรด
ผลไม้นานาชนิดอย่างมีความสุข
มากกว่า ยี่สิบ ตัวแล้วนะครับ
มันก็คงบอกโอ๊ยคิดถึงนักท่องเที่ยวจังเลย
เมื่อไหร่จะมาดูหนูอีกนะฮะแต่เราก็ดูผ่าน

เราดูเห็นเขาแต่น้องสัตว์พี่สัตว์นี่เขาก็ไม่เห็นคน